ตำรวจคุมตัวสาววัย สามสิบสอง ปีสอบปากคำนะคะ
เป็นเจ้าตัวหลอกนัดโอนไวนั่นเองน้องของขวัญ อ๋อ
ตำรวจก็เจอตัวแล้วนะคะเพราะไปปลอมรูปโปรไฟล์ผ่านแอปพลิเคชัน
หลอกลวงให้คนโอนเงินมาให้ อันนี้คือตัวจริงแล้วใช่ไหม อ่า ใช่
เนี่ยคนนี้ก็ คือเป็นรูปที่ ที่เคยมีการออกมาโพสต์ น้องของขวัญ
ก่อนหน้านี้ว่าคือคนนี้ใช่ไหม คนนี้แหละค่ะ
ตำรวจกองกำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษการสืบสวนสอบสวน
บัญชาการตำรวจนครบาลจับตัวนางนันนลินภควัฒน์สุวรรณ
หรือว่าพึ่งอายุสามสิบสองปีค่ะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในข้อหาช่อโกง
หลอกลวงนายสรชัดผลวัฒนาหรือนัดโอนไวให้โอนเงินให้
ตำรวจไปจับตัวได้ที่บริเวณลานจอดรถหน้าอาคาร หก
การเคหะร่มเกล้าเขตลาดกระบังกรุงเทพนะคะ
โดยนางนันนาลินสารภาพค่ะว่าสมัครแอปพลิเคชันจูโม่
ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันสำหรับสร้างโปรไฟล์เพื่อหาคู่ในสื่อสังคมออนไลน์

ริยพัฒน์มีแก้ววัยสามสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์มาทำเป็นรูปโปรไฟล์ตัวเอง
แล้วก็ติดต่อหาเหยื่อด้วยการสนทนากันในแอป
แล้วก็แลกไลน์กันมาคุยกันต่อในไลน์

วน บอกกับนัดว่าหนูทำบัตร เอ ที เอ็ม ไม่ซื้อว่าบัตร เอ ที เอ็ม มา แล้วก็จะเติมน้ำมันอะไรเงี้ยค่ะนัดเขาก็บอกว่าเอาเขาก่อนไหม ใช่ค่ะ

ที่ก่อเหตุไปก็เพราะว่าต้องการเงินค่ะ
บอกว่าอยากเอาเงินไปใช้หนี้แล้วก็ซื้อนมให้ลูก
ก็ขอโทษผู้เสียหายทั้งสองคนนะคะ
ไม่พอยังยอมรับอีกด้วยว่า
นัทโอนไวหรือนายสรชัดคนนี้ไม่ใช่คนแรกนะคะ
ทำแบบนี้กับชายหนุ่มคนอื่นมาแล้วหกถึงเจ็ดคน

ไม่ใช่คนที่โอนเงินให้เธอมากที่สุดด้วยนะ

บาทยังไม่ใช่จำนวนมากที่สุดที่เธอเคยได้
เพราะเธอบอกว่าเธอเคยหลอกเหยื่อรายหนึ่งได้มากกว่าหนึ่งแสนบาทค่ะ
นายสรชัดก็บอกเลยนะคะว่าก็ให้อภัยแหละ
เพราะว่าเอาเงินไปใช้จ่ายเลี้ยงดูลูก

ก็ขอเตือนผู้ต้องหานะคะว่าอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก
ผมก็ให้อภัยครับคนเราแบบมันปรับเปลี่ยนกันได้ครับเนี่ย

ถ้าแบบถ้าไม่สนิทกันนะครับเนี่ยผมจะไม่ช่วยเหลือใครครับ

นอกจากนัทจะโอนไวแล้วจิตใจยังหล่อมาก

แม่เดี๋ยวมีคน add friend ไปอีกเพียบแน่เลย
ส่วนเจ้าของภาพโปรไฟล์อย่างนางสาวอริยพัฒน์ก็บอกเหมือนกันนะคะ
ว่าเมื่อนางนันนารินขอโทษแล้วก็จะยกโทษให้

ส่วนพันตำรวจเอกพรศักดิ์เลารุจิราลัย
ผู้กำกับการกองวิเคราะห์ข่าวก็บอกนะคะว่า
การจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยเป็นการจับตามหมายจับของสนพระราชวัง

ผู้ต้องหาก็ยอมรับว่าเอาเงินไปใช้ส่วนตัว
ก่อนหน้านี้เคยใช้บัญชีธนาคารของตัวเอง
แต่กลัวตำรวจจะจับได้ก็เลยเปลี่ยนเป็นเลขบัญชีของแม่
ซึ่งตำรวจจะเร่งตรวจสอบเรื่องของบัญชีธนาคารนะคะว่า
มีส่วนเกี่ยวข้องหรือมีขบวนการแอบแฝงหรือเปล่า
แล้วก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอนนะคะ

จะไปเล่นแอปนู้นแอปนี้จะไปหาคู่ดูประวัติเขาหน่อย
คุยให้ไว้ใจได้แล้วเคยเจอตัวกันหน่อย

คืออย่างที่ บอกเพิ่งรู้จักกันไม่เคยเจอหน้ากันไม่ได้สนิทกันนะฮะ
รู้จักกันแค่ไม่กี่เดือนแล้วมายืมเงินกันเนี่ย ครับ
มันต้องคิดแล้วนะคุณผู้ชมว่าเอ๊ะเป็นคนแบบไหน
ถ้าคุยเรื่องเงินปุ๊บนี่จะต้องคิดก่อนเลยอะ

เห็นไหม ดูสิรู้จักกันมาตั้งเป็นปียังไม่ให้เลยไม่ให้